พี่น้องนะคุณสืบสกุลคนโตสิบเอ็ดขวบคนเล็กเนี่ยหกขวบ
ช่วยกันลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะค่ะเป็นการช่วยคุณย่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ที่ถนนอมรินทร์ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
แม่ค้าเนี่ยน้องอุ้มอายุสิบเอ็ดปีแล้วก็น้องออมอายุแปดปี
ดูสิช่วยกันลวกก๋วยเตี๋ยวแล้วลูกค้าเนี่ยแน่นร้านเลยนะก็ถามว่าอ้าวทำไมหนูอยู่กันสองคนล่ะ
ก็บอกว่าอ๋อจริงมีคุณย่าอยู่ด้วยค่ะคุณย่าของหนูเนี่ยคือคุณย่าประทินบุญประเสริฐ
หรือว่าย่าติ๋วอายุ หกสิบสาม ปี สักพักหนึ่งพอเราเจอคุณย่า ย่าก็เล่าให้ฟังปกติย่าเนี่ยจะขายก๋วยเตี๋ยวเอง
หลานจะมาช่วยก็จะเริ่มขายตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืน
ทีนี้ตอนที่หลานมาช่วยย่าย่าก็เลยฝึกให้หลานได้ทำก๋วยเตี๋ยวไปด้วย
น้องอุ้มคนที่อายุสิบเอ็ดปีเนี่ยค่ะก็เริ่มทำเป็นแล้วก็ลวกก๋วยเตี๋ยวได้เอง
หลังพอคุณย่าเริ่มป่วยปวดแขนหมอให้พักหกเดือน
หลานก็เลยมาอาสาขายก๋วยเตี๋ยวกันเอง
ทีมข่าวของเรานะคะไปคุยกับน้องอุ้ม
ก็บอกว่าหนูเริ่มทำก๋วยเตี๋ยวมาปีกว่าแล้วคนมากินบอกว่าอร่อย
เมื่อก่อนเป็นลูกมือคุณย่าแต่พอย่าป่วยก็เลยมาอาสาทำเอง

ยืนนานไม่ได้ย่าจะปวดแขนปวดขาค่ะ แล้วหนูทำเป็นนานแล้วยัง ปีกว่าแล้วค่ะ อะแล้วลูกค้าเขาชอบเหรอชอบไหม เขาว่ายังไงบ้าง ชอบค่ะ เขาถ้ากินต้มยำ
เขาจะบอกว่าอร่อยค่ะ แล้วหนูมีการบ้านทำยังไงล่ะลูก หนูก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วหนูก็มาทำที่บ้านค่ะ โอ้โห เอ็นดูจังเลย นี่พูดจาฉะฉาน ไม่ใช่แค่น้องอุ้มนะ น้องอ ครับ

น้องออมเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปสองก็ช่วยพี่อุ้มด้วยนะคะ
คะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นใครอยากไปอุด
หนุนแนะนำค่ะ ให้ไปที่ร้านนี้ได้อยู่ที่ถนนอมรินทร์ที่อำเภอ
เมืองจังหวัดราชบุรีโอ้โหดูบะหมี่สิชามเบ้อเร่อเลย